สุขสันต์ปีใหม่นะครับต้อนรับปี สองพันยี่สิบ นะครับ
หลายคนตอนนี้ไปทำบุญตักบาทในตอนเช้า
รวมไปถึงทำกิจกรรมต่างที่จะเกิดขึ้น

แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่อย่างที่ได้เน้นย้ำไปนะครับ

มาถึงการเดินทางตามจุดต่างทั่วไทยกันอยู่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ
แสลมแรงบางจุดมีรายงานลูกเห็บตก
กระแสลมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วพาดผ่านบริเวณดังกล่าวนะครับ
รวมไปถึงลักษณะของอากาศตอนนี้เนี่ยนะครับ

ก่อนหน้านี้มาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หลังจากนี้ก็จะค่อยแผ่ไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แต่ว่าภาพรวมความเย็นที่มาถึงเมืองไทยในระลอกนี้
อาจจะไม่หนาวเย็นมากนักถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงกลางเดือนหน้าครับ
เป็นช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง
มีลุ้นที่เราจะได้เจออากาศเย็นแบบกลางเดือนที่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
ต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางอาจจะต้องระวังหน่อย
โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับอ่าวไทยตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่ความชื้นค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรบริเวณดังกล่าวช่วงเช้าอาจจะมีหมอกเกิดขึ้นได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
พื้นที่ภาคเหนือครับอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุดบนยอดดอยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม
ส่วนพื้นราบ สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคอีสานนะครับอากาศเย็นมีฝนตกบางจุดบางพื้นที่นะครับต่ำสุด สิบหก สูงสุด สามสิบสี่
ยอดภูครับต่ำสุดเจ็ดสูงสุดสิบเอ็ดองศานะครับ
ส่วนภาคกลางเนี่ยนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด สามสิบหก องศาครับ
ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด สามสิบห้า องศาคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นบางส่วน
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกบางจุดบางพื้นที่นะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบสาม คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศา
อากาศในช่วงกลางวันค่อนข้างร้อน
บางพื้นที่อาจจะมีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
ยังไงช่วงนี้ออกไปทำกิจกรรมแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ